บาทละสามหมื่นกว่าสามหมื่นสองนะมั้ง

ผู้ชายคนนี้ทำงานเก็บหอมและรอมริบมาห้าปี
ปีบางคนเขาบอกถ้าเก็บไปตังค์เดี๋ยวมันใช้ไง

ซื้อทองครับคุณผู้ชมสะสมได้ห้าบาท

คุณผู้ชมครับ กล้องเพียบเลยบ้านนี้ติดกล้องเยอะจริง
นี่ครับผู้ก่อเหตุมาแล้วนะครับสวมหมวกกันน็อกมาปิดบังใบหน้า
นะครับใช้เวลาตั้งแต่ยืนอยู่หน้าบ้านคุณผู้ชม
จนเข้าไปเอาทองห้าบาทแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเนี่ย
นะครับนาทีกว่า นาทีกว่าเองนี่คือบ้านหลังหนึ่งนะครับ
เปิดเป็นบ้านรับซื้อของเก่าด้วย
อยู่ริมถนนสามสี่เจ็ดหนึ่งนะครับเส้นบางบุตรวังจันทร์

พี่พงนินวิเวกอายุ ยี่สิบสี่ ปี บอกโอ้ยนักข่าวมาดูเลยตรงนี้นะเนี่ยนี่คือกระเป๋าที่ใส่ทอง

เขาเล่าบอกว่าช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้

ก็เลยเดินตามหา
เดินหาดูจังหวะนั้นปรากฏว่าเดินสวนคนร้ายคุณผู้ชม
คนร้ายมันหยิบทองแล้วออกมาขี่มอเตอร์ไซค์ไป

เห็นกล่องใส่ทองมันตกอยู่ครับคุณผู้ชม
ทองห้าบาทสองแสนกว่าได้
เก็บห้าปีมันหายไปแล้วครับ
คือหลังจากที่พี่เขาบอกว่าใครเข้ามาพี่ก็ไม่วิ่งมาดูเลยใช่ไหม ตอนตอนนั้นไม่มีคนอยู่ในบ้านเหรอพี่ คือทำงานอยู่ข้างๆบ้านอ่าที่ว่า ครับผม ไม่มีครับผม แม่เขาไปซักผ้าอยู่ตรงเครื่องซักผ้าข้างหลัง ก็คือรับ
ถ้าเราจะสืบจากข่าวเนี่ยเราดูข่าวกันคุยข่าวกันทุกวันเนี่ย
หนึ่งมันมาปั๊บมันรู้เลยว่าห้องนอนอยู่ตรงไหน
มันรู้เลยว่าเขาเก็บทองไว้ตรงไหนแสดงว่าอะไรดอม
ต้องเคยมาบ้านหลังนี้แล้วหรือไม่ก็รู้จักกับคนในบ้านนะสิ
นี่เลยนะครับมาถึงเห็นไหมมันไม่ได้ไปไหนเลยเลยนาทีเดียวมันเดินปั๊บเข้าห้องนอน
เข้าห้องนอนปั๊บมันรู้ว่าทองอยู่ตรงไหนมันรู้ทองอยู่ไหนปั๊บมันหยิบปั๊บออกไปเลยอะ
นาทีกว่า นี่แหละครับคุณผู้ชมตำรวจสภบ้านค่าย โอ้โห
บอกเดี๋ยวจะติดตามคนร้ายให้ได้เร็วครับ ค่ะ